ลีกของญี่ปุ่นครับสามนักเตะทีมชาติไทยของเราในชุดใหญ่
ที่ไปเล่นที่นั่นนะครับก็มีโอกาส
เรียงกันไปนะครับเริ่มที่คู่เอกครับ
โอ้มีเวลา ดึงรอเพื่อนนานมากเลยนะครับจังหวะนี้
เจ้าถิ่นนำห่าง สามศูนย์ และนาที ห้าสิบสอง ครับธีรศิลป์เนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออก
แต่ว่าก็ทำให้ดีสุดเท่านั้นแหละครับจบเกม เอฟ ซี โตเกียวยังรักษาสกอร์นะครับ
แต่ยังรั้งจ่าฝูงนะครับที่ ยี่สิบห้า คะแนนนำ เอฟ ซี โตเกียวเหลือ หก แต้ม
รั้งอันดับสี่ของตารางครับผลงานออกสตาร์นี่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับดีขึ้นมาตามลำดับครับ
อีกหนึ่งคนธีรทรบุญมาทันครับแบ็คซ้ายทีมชาติไทย
ลงสนามเต็มเกมเช่นกันช่วยให้วิสเซลโกเบบุกไปเสมอ
ขึ้นนำก่อนจากฮิโรตากะมิตะนาทีที่ สามสิบสี่ ก่อนที่ยูมะซูซูกิจะตีเสมอให้กับคาชิมะนะครับ
จบเกมนี้วิเซอร์โกเบมีสิบห้าคะแนนอยู่อันดับหก